จากฟุตบอลไปต่อกันที่วอเล็กบอลกันบ้าง
โดยเฉพาะวอเล็กบอลหญิงผลงานยอดเยี่ยมมาก
คว้าแชมป์สิบสองสมัยติดต่อกัน

ใช่ค่ะทีนี้มีสองผู้เล่นดาวรุ่งของไทย
ที่เขาได้รับการคัดเลือกจากสื่อของฟิลิปปินส์เอง
เป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองมาก

ครั้งที่ สามสิบ ซึ่งพวกเขาเป็นเจ้าภาพนะคะ
คนที่ว่านี้มีสองคนเป็นนักวอเล็กบอลสาวไทย
นั่นก็คือบีมพิมพิชยากกรำ
แล้วก็บุ๋มบิ๋มชักชุอองโมกศรี

สามารถป้องกันเหรียญทองได้สำเร็จค่ะ

เขาพูดถึงพิมพิชยาแล้วก็ชักชุออนนะคะว่า
มีความโดดเด่นทั้งการตบทำคะแนนแล้วก็การรับบอล
สามารถที่จะทดแทนออนอุมาสิทธิรักษ์
วิลาวันอภิญญาพงศ์แล้วก็มาริกากันทอง
แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าเป็นตัวเลือกที่ทีมในลีกฟิลิปปินส์

เพื่อยกระดับวงการลูกยางของฟิลิปปินส์เองค่ะ ครับ
นอกจากนี้นะคะอีกสามคนที่ติดโผล่

มีนักวอเล็กบอลสาวจากเวียดนามนะคะชื่อว่า

และอีกสองคนจากอินโดนีเซียนะคะก็คือ
ราตีบูลันดารีกับเมกาวาตรีฮังเกรสตรีค่ะ